เรื่องของโรงพยาบาลสนามมีอีกเรื่องหนึ่งที่เชียงใหม่นะครับ
มีผู้ที่โพสต์เอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับโพสต์เอาไว้เนื้อหาบอกว่าแบบนี้ครับ
ช่วยกันหน่อยนะคะเราเป็นผู้ป่วยที่โรงพยาบาลสนามเชียงใหม่
เราพักอยู่โซนผู้หญิงตอนนี้ในโซนเรานอนรวมกันของคู่รักค่ะ
และยังพาเพื่อนแฟนมานอนฝั่งโซนผู้หญิงเราประสานให้ทางทีมโรงพยาบาลสนามช่วยแจ้ง
เขาก็ช่วยประกาศให้เราแต่คนขาดจิตสำนึกก็ยังคงเมินเฉยต่อประกาศการแยกชายหญิง
สิ่งที่ทางโรงพยาบาลสนามแจ้งมานั้นวิธีที่ให้เราแก้ไขก็คือให้เราเปลี่ยนมุมนอนเอง
อยากรู้ว่ามันคือความผิดของเราเหรอคะทำไมต้องให้ทางเราเป็นคนแก้ปัญหาทั้งทั้งที่เราไม่ได้เป็นคนละเมิด
คือโรงพยาบาลสนามหรือว่าโรงพยาบาลที่เป็นที่พักผู้ป่วยเนี่ยยังไงเขาแยกชายหญิง

แต่ถ้าฟังอย่างนี้คือเอ้าผู้หญิงเนี่ยป่วยโควิดสิบเก้าลงมาทางสนามไปพาแฟนที่คงจะติดเหมือนกันอะ
ใช่เขาบอกว่าแฟนหนุ่มเขาก็ป่วยโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
แต่พามานอนอยู่ด้วยกันในโซนผู้หญิงแล้วเพื่อนแฟนก็มาอีก
ค่ะแล้วผู้ป่วยผู้หญิงคนอื่นเขาก็รู้สึกไม่สบายใจอะแบบนี้
บอกว่าได้ทราบกรณีที่เกิดขึ้นแล้วนะครับก็เห็นจากโซเชียลนี่แหละรู้สึกไม่สบายใจมาก
ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมไม่สมควร
ตอนนี้ให้ทางผู้มนุยการโรงพยาบาลสนามจังหวัดเชียงใหม่ไปตรวจสอบแล้วว่า
สิ่งที่โพสต์เป็นเรื่องจริงหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวจะไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่าในพื้นที่นี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์ตามที่ผู้โพสต์ได้โพสต์หรือไม่
เนื่องจากในโพสต์เนี่ยมีแต่ข้อความนะไม่ได้มีภาพนะครับแต่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ทางจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าจะตรวจสอบให้แล้วจะลงโทษจะป้องกัน
ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกถ้าเกิดมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง
เพราะถือว่าเป็นการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ฝากเตือนไปยังผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
เพราะเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเนี่ยดูแลทุกคนอย่างดีนะด้วยความทุ่มเท
ก็ขอให้ผู้ป่วยทุกคนเนี่ยปฏิบัติตัวให้อยู่ในกฎในระเบียบของความเป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้าด้วย
ค่ะ นี่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ฝากมานะฮะ